เราพาไปดูหลายสโมสรแล้ว
แล้วก็กติกาต่างทีมงานก็มีการปรับ

แต่สุดท้ายแล้วครับ กติกาก็เป็นเพียงแค่ช่องโหวนะครับ
ที่ทำให้นักกีฬานั้นแกล้งกันสนุกมาก
แล้วมันก็เริ่มเละขึ้นไปเรื่อยแต่ละสโมสร
วันนี้เราไปที่ท่าข้ามสนามชัย

แกล้งกันในวันนี้ทีมงานบอกผมมาว่า
เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ถ่ายทำมาในทุกทีมนะครับ

แล้วคนที่ส่งเข้ามาประกวดแข่งขันในแต่ละเกมเนี่ยนะครับ
เขาจะต่อยอดความเละไปสู่เพื่อนคนอื่นอย่างไรบ้าง

หัวเนี่ยจะโดนกับเขาหรือเปล่านะครับ

ส่วนกติกาไม่มีอะไรมากครับ
แบ่งออกเป็นสองทีมทีมละห้าคน
แต่ละทีมส่งตัวแทนมาชักเกยอร์ครั้งละหนึ่งคน
ก่อนชักก็ต้องใช้เท้ายันกันไว้

ใครแรงดีก็ชนะไปเลย
ส่วนใครแรงหมดแพ้หน้าหมอง
เราก็เตรียมของมาเสริมหล่อไว้ให้ด้วยล่ะครับ
ประเดิมกันด้วยคู่แรก
หนุ่มเคราวหน้างามสุภโชครอดดารา
ปะทะกับหนุ่มหน้ามนต์คมพลพิภพ
อ้าวเรียกพลังกันหน่อยเร็ว

น้ำเงินนำไปก่อนหนึ่งแต้ม

ระหว่างกิติพัฒน์ศักดิ์เสริมสุข
กับพ่อหนุ่มบราซิเลียนนามว่ากูกู้ครับผม

อย่าไปขู่ขวัญกูกู้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแบบนั้นสิ

สิ้นเสียงนกหวีดทุกคนก็ดึง
อ้าวน้ำเงินดึงส้มดึง
เอาดึง ดึงส่งดึง
รุ่นซ้ายรุ่นขวา ยอมแพ้ไหมยอมแพ้ไหม
ไม่ยอม สุดท้ายรั้งไม่ไหว
สีส้มตีเสมอมาหนึ่งต่อ

แสนชัยหนุ่มร่างเล็กแต่พลังเหลือล้น
พบกับนนทพันธ์โพพืชจอมทะเลน

โอ้โหมันดึงถึงนี่
แสนชัยจะเอาเปรียบเพื่อนเหรอนั้น
สีส้มดึงน้ำเงินโยกโยกเข้าโยกเอาโยกโยกอีกโยกอีก
น้ำเงินสู้ส้มดึงน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน

สีส้มขึ้นนำไปสองต่อหนึ่ง
ปะทะพรเทพโสนมิตร
สูสีมากสีส้มออกแรงดึง
น้ำเงินดึงกลับดึงกลับสีส้มเอาฮึบฮึบฮึบโอ้โห
น้ำเงินยอมแพ้ไปแล้ว
สีส้มขึ้นนำไปแล้วสามต่อหนึ่งแต้ม
แม้จะแพ้ไปแล้วแต่สีน้ำเงินขอสู้เพื่อศักดิ์ศรี
ระหว่างเวนเดลปะทะกับคทาวุฒิผู้พัน
โอ้โหพ่อคุณรวดเดียวแพ้ซะแล้วเลยแหม
ถ้าแพ้มาแบบนี้น่าดูหมองคล้ำ
ก็ต้องมีคนดูแลนะจ๊ะนายจ๋า
ไหนดูสิเช็คสีหน่อยสวยไหมล่ะนั้น

ได้ทีเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็ม
ไม่เบามือกันเลยนะพวกเรา

แก้มต้องชมพูป๊าบเข้าให้

เชิญมาทางนี้เราจัดให้ครับผม

มันก็จะ happy happy แบบนี้แหละครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าจะรอดกันเหรอพ่อคุณ
วิ่งหนียังไงก็หนีไม่พ้นพ่อ

อันนี้ชนะหรือแพ้ครับ

อย่าวางใจผลแพ้ชนะนะครับผม
คือไม่ไม่มีคำบรรยายนะเรื่องของกติกาผมว่าหลังจากนี้ทีมงานคงไม่ต้องคิดเกมอะไรแล้วนะครับอยากจะแกล้งอะไรก็แกล้งกันเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห มันคือไล่กวดกันจนจนคุมไม่อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คนที่ชนะเนี่ย คือเหมือนกับมันไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชนะเพราะสุดท้ายแล้วชนะแล้วเละกว่าเนี่ย มันก็ไม่รู้จะ
นะไปทำไมนะครับเช่นเดียวกันโค้ชเนี่ย ผมว่าทีมนี้ของจริงนะฮะโค้ชฮวนนี่สามารถที่จะทำให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยจากเกมนี้ได้เนี่ยผมนับถือจริงนะครับถ้าย้อนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยชลบุรีเละมากๆนะฮะโค้ชหมีนี่โอ้โหพังยับเลยอะคือไม่เป็นชิ้นดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้นะครับก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ผมว่าหลายสโมสรคงจะรอละวันที่ทีมงานเราไปนะครับคงจะเตรียมตัวเต็มที่แล้วแค้นสั่งสมใครเนี่ยระบายกับเกมนี้เต็มที่เดี๋ยวโอกาสต่อ
ช่วงที่ผ่านมาแล้วก็น้องหนูที่สนใจ